พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผบตรมีการแถลงข่าวเพิ่มเติมถึงคดีนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ออกหมายเรียกไป สามสิบเจ็ด นะคะ เข้ามาพบแล้ว สิบสาม เหลือ สิบ
เมื่อวานนี้มีการออกหมายเรียกเพิ่มเติมอีก
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนในการผลิตด้วย
บอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักก็คือลีนเนี่ย

ถ้าขาย ห้าร้อยแปดสิบ สิบ เท่ากำไร สิบ เท่าเลยนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้า
กรณีการตรวจสอบเส้นทางการผลิตและการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักลีน
ซึ่งมีการตรวจพบว่ามีสารไซบูทรามีนเป็นส่วนผสมจนทำให้ผู้บริโภคเสียชีวิตไปแล้ว
ล่าสุดจากการตรวจสอบต้นทุนการผลิตคือต้นทุนการผลิตจริงห้าสิบห้าบาท
ซึ่งเชื่อว่าเป็นต้นทุนที่ต่ำมาก เนื่องจากการนำสารไซบูทรามีนมาผสมทำให้วัตถุดิบหลัก
ในการผลิตเป็นวัตถุดิบที่ไม่ต้องมีคุณภาพก็ได้
และแบบนี้แสดงออกถึงการไม่คำนึงถึงผู้บริโภค
จากนั้นก็มีการเอาไปขายผ่านตัวแทนจำหน่ายเป็นทอดๆ กว่าจะถึงมือผู้บริโภคเนี่ยเก้าทอดด้วยกันนะคะ
ซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคซื้อกล่องละ ห้าร้อยแปดสิบ บาท
ขณะที่ทางผู้ผลิตเริ่มต้นสั่งจากโรงงานผลิตล็อตแรก เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงเดือนมีนาคม สองพัน
ยอดการผลิตรวมแล้วทั้งหมดปีกว่าๆ หนึ่งล้านแปดแสนกล่อง
มูลค่าการผลิตทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
นอกจากนี้รองผบตรก็ได้พูดถึงเนี่ยโฉมหน้า ดาราเซเลบริตี้แปดคนที่มีการออกหมายเรียกเพิ่มเติม
ต้องเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่ไปรีวิวสินค้าให้กับเครือเมจิกสกิน
มี แปด คนด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยคุณกันกันตถาวร คุณขวัญอุสามณีไวยทยานนท์
คุณก๊อฟพิชยะนิธิภัยศาลกุล คือจะเป็นการเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
พฤษภาคมเวลา สิบ นาฬิกา อันนี้ก็ประกอบด้วย สาม ท่านเนี่ยมาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ส่วนคนที่จะมาพบ สอง มิถุนายน สิบ นาฬิกาก็คือคุณคริสหอวัง คุณปันปัน สุทัตตาอุดมศิลป์
และคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชส่วนอีกหนึ่งล็อตสองมิถุนายนสรันสิริลักษณ์หรือว่าพอช
และนางสาวนารินโฮเลอร์หรือว่าซาร่า เอ เอฟ นะคะอันนี้จะมาช่วงบ่ายนะคะ สิบสามนาฬิกา
คือจนถึงขณะนี้ดารานักแสดงเซเลบริตี้รวบรวมแบบนี้นะคะ สามสิบเจ็ด คน เข้าพบแล้ว สิบสาม คน
เหลืออีกสิบหกคนเมื่อวานนี้ออกหมายเรียกเพิ่มเติมแปดคน
สรุปมีดาราแล้วก็เซเลบิตี้เกี่ยวข้องกับเมจิกสกินทั้งหมด สี่สิบห้า คนค่ะ ครับ